สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
หยอกหยอกหยอกหยอกหยอกเงินเดือนยังเหลือ
เนี่ยที่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้
ไม่ใช่เงินหมดแต่เพราะทางญี่ปุ่นเขาเป็นวันพิเศษ
เขาบอกว่าเป็นวันแห่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ว่าอย่างนั้นก็เลยกินเฉย
รวยจะตายเงินไม่ได้หมดหรอก
แต่จะว่าไปนะคะการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอุ่นแบบนี้
มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกลงมา
ทานอะไรอุ่นมันก็ดีเหมือนกันนะคะ
ช่วงนี้ค่ะร่องฝนแม้ว่าเขาจะขยับไปอยู่ทางตอนบนของประเทศบนมากเลย
บนนู้น บนไกลเลยนะคะทางตอนบนของภาคเหนือ
แล้วก็พาดฝั่งเมียนมาแล้วก็ฝั่งลาวอีก
แต่เขาก็ยังส่งผลให้ทางตอนบนของประเทศมีฝนได้นะคะ
ส่วนตอนล่างของประเทศแบบนี้ก็ฝนเนี่ยเกิดจากลมฝนประจำฤดูที่ทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ

ฟ้าโปร่งโล่งสบายฝนมาตั้งเขาช่วงประมาณเที่ยง
และตกจริงจังบ่ายสามโมงเป็นต้นไปเห็นไหมคะ
กระจายทุกพื้นที่เลยและโดยเฉพาะพื้นที่นี้
ยะลานราธิวาส ฝนตกเยอะหน่อยนะคะช่วงบ่ายๆนะคะ
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มด้วย
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะทะเลอัน
ดามันตอนบนจุดที่มีฝนคลื่นยังสูงเหมือนเดิมเลยนะครับ
ประมาณสองเมตรแต่ดูตรงนี้สิคะ
ฝั่งอ่าวไทยค่ะดูเหมือนจะลดลง
แต่ยังไงก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังอยู่ดีค่ะ
อุณหภูมิ ก่อนฝนมาอากาศก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่นะคะ
แต่พอฝนตกลงมาแล้วอากาศเย็นสบายมากขึ้น
เหมาะกับการทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ